คุณผู้ชมคะยังต้องตามต่อค่ะเพราะว่าต้องหาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้
ใครกันคะที่ทำร้ายเด็กตัวเล็กเด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียว
ลงคอน้องสตาร์ค่ะเหตุการณ์ที่สงขลานะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้มาหลายวันแล้วอะค่ะ
ได้ไปคุยกับคุณแม่ของน้องสตาร์คุณผู้ชมตามข่าวนี้กับเรา
เพราะว่าเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพใหม่มาด้วยนะคะ
คุณระวีการไปคุยกับคุณแม่อีกรอบหนึ่ง
คุณแม่ให้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม
ซึ่งคุณแม่บอกว่านี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกที่ลูกแม่ถูกทำร้าย
คุณแม่บอกว่าเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะ
แม่ไม่ได้กุเรื่องไม่ได้ลวงโลกและแม่ก็ไม่ได้เป็นคนทำร้ายลูกนะคะ
วันนั้นแม่ออกจากบ้านมาเห็นนายดูสิตกำลังใช้สายเบรกรถจักรยานยนต์ฟาดลูกชายแม่
แม่ก็ตะโกนไปถามว่าทำลูกแม่ทำไมนายดูสิตก็วิ่งหนีไป
ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงตีสามบริเวณโรงจอดรถตรงกันข้ามกับบ้านพ่อของนายดูสิต
ห่างจากจุดใต้ต้นมะขาม
ก็คุณแม่บอกว่าน้องสตาร์ถูกทำร้ายประมาณสักยี่สิบเมตรได้ค่ะ
เห็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงใส่เสื้อแขนยาวสีดำภาพนี้นะคะ
กางเกงขาสั้นสีดำเดินผ่านกล้องไปภาพนี้เลย
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดอีกภาพหนึ่งค่ะประมาณตีสามกว่ากับตีสี่ค่ะ
นี่คนเดิมนะคะผู้ชายคนเดิมนะคะวิ่งผ่านกล้องดูเร่งรีบ
ดูเหมือนหนีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะนี่ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสองคลิปนี้คุณผู้ชม
แม่ของน้องสตาร์บอกว่า แม่เลยมั่นใจไง
ว่านายดูสิตเป็นคนก่อเหตุเพราะแม่เห็นเห็นกับตา
เขาทำร้ายลูกแม่แล้ววิ่งหนีไปครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ดูสองคลิปเนี้ย
มันคือหลักฐาน น้องเลิฟระวีการนักข่าวของเรา
ก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมแม่เพิ่งเอาคลิปมาให้ดูล่ะ
ทำไมเพิ่งเอาคลิปมาเผยแพร่ล่ะแม่บอกว่าก็แม่
อยากจะยืนยันว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงเมื่อเหตุการณ์ยี่สิบหกมีนาคม
และตำรวจก็รู้แล้วแต่ตอนนั้นตำรวจยังไม่ได้จับตัวใคร
อันนั้นคือเหตุการณ์ครั้งแรกที่ลูกโดนทำร้ายแล้วมีหลักฐานจริง
แม่กลัวไงกลัวนายดูสิตก็เลยย้ายไปอยู่ที่บ้านแม่
เพราะว่าบ้านเดิมเป็นบ้านเช่าแม่กลัวอันตราย
ก็จนนี่แหละมาเกิดเหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่เป็นข่าว
ก็คือเช้ามืดแปดสิงหาคม
แม่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้ปรักปรำว่าเป็นนายดูสิตนะ
แต่ดูแผลลูกแม่สิแผลมันก็แบบมันคล้ายกับแผลเดิม
ที่เป็นสายเบรกรถจักรยานยนต์ที่ฟาดลูกแผลเดิม
เมื่อตอนช่วงเหตุการณ์ ยี่สิบหก มีนาคม
แม่ก็แค่สงสัยแต่แม่ไม่ได้เห็นกับตา
แล้วก็ไม่ได้ไปกล่าวหานายดูสิตนะ
มองว่าแผลมันคล้ายกับรอบแรกจริง
วันนี้นะคะแม่ของน้องก็ยืนยันคำเดิมว่า
แม่ไม่ได้ทำร้ายลูกแม่ไม่ได้กุเรื่อง
แม่แบบถ้ากุเรื่องจะชวนสื่อมาทำไม
จะเอากล้องวงจรปิดให้ดูทำไม

ใช่ค่ะวันนี้ตอนเช้าหลังน้องอาการเริ่มสดใสขึ้น
คุยได้มากขึ้นนะคะแม่ก็เริ่มพาน้องสตาร์ไปดูตามจุดต่างรอบบ้าน
แล้วพยายามคุยพยายามจะหาข้อมูลจากเด็กอะนะคะ
ว่าใครอุ้มหนูไปไปทางไหนลูก
น้องสตาร์ก็เริ่มเล่าเริ่มพูดมากขึ้น
วันนี้น้องสตาร์บอกว่านั่งไปกับผู้ชายสองคน

นี่น้องเริ่มให้ข้อมูลมากขึ้น
จะได้รู้ความจริงสักทีว่าใครทำร้ายลูกแม่
แม่ด่าเขาว่า ขอให้จับคนร้ายได้แล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าสิ่งที่เขาโพสต์มานั้นมันกระทบกระเทือนกับจิตใจของแม่
เพราะถึงเขาจะไม่พาดพิงถึงแม่แต่มันก็คือเรื่องนี้เคสนี้
แม่ก็ไม่ได้ตบโต้อะไรเขาในเพจเพราะแม่ถือว่าแม่บริสุทธิ์ใจ
แต่ทีนี้เราไปห้ามความคิดของคนที่เขาคอมเมนต์มาไม่ได้ นี่ครับคุณผู้ชมฮะแม่เนี่ยงัดวงจรปิดเพื่อมามัดนายดุสิตนะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะนายดุสิตเนี่ยเปิดหน้าสู้เหมือนกันซัดแม่น้องสตาร์ว่าแม่น้องสตาร์เนี่ยโยนบาปให้
ทีมข่าวของเราไปที่ขนำของนายดุสิตนะฮะอยู่ริมฝั่งทะเลตรงข้ามกับบ้านพ่อของเขาหลังทราบว่าตำรวจเนี่ยได้เข้าตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานไปบางส่วนแล้วนะครับ ระหว่างที่ทีมข่าวกำลังตรวจสอบอยู่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่านายดุสิต
ปรากฏตัวขึ้นแล้วเขายินดีให้ข่าวกับไทยรัฐทีวีของเราด้วย
นี่นายดูสิตนะฮะเขายืนยันเขาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเด็กคุณผู้ชมเขายืนยันออกมาจากปาก
ตอนที่พูดกับทีมข่าวแบบนี้ครับบอกว่าหลังตกเป็นข่าวเนี่ยโอ้โหพี่
ผมเนี่ยไม่ได้ออกทำมาหากินเลยเพราะชาวบ้านเข้าใจว่าผมเนี่ยทำร้ายเด็ก
ผมออกมาวันนี้ขอเปิดหน้าสู้เลยนะผมขอยืนยันเลยว่าผมไม่ใช่คนร้าย
ตั้งแต่เหตุครั้งแรกนะฮะตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมที่แม่ของน้องเนี่ยกล่าวหาผม
แต่ผมยอมรับครับว่าผมเคยมีปัญหานะเคยมีปากเสียงนะ
ไม่ชอบหน้ากันมาก่อนจริงตอนที่เขาเช่าบ้านอยู่แต่ก็แค่ไม่ชอบหน้าครับ
ไม่เกี่ยวกับตัวเด็กเลยและผมเองก็ไม่เคยไปเล่นกับเด็กด้วย
ไม่เคยแม้แต่จะโดนตัวเด็กเลยด้วยซ้ำเขาพูดแบบนี้
มีแต่แม่เด็กนั่นแหละฮะที่มักจะชอบดุด่าลูกชาย
ว่าลูกพูดไม่ฟังแล้วก็ไม่ยอมกินข้าว
ผมนะนายดูสิตผมขอยืนยันบอกว่าคนในคลิปวงจรปิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
ที่แม่งัดหลักฐานวงจรปิดออกมาโชว์สื่อเนี่ยไม่ใช่ตัวผมแน่
ให้ดูเลยลักษณะการวิ่งเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าผมเนี่ยคุณนะ
เขาเป็นนักวิ่งอะเขาบอกแบบนี้เขาเป็นนักวิ่งฮะ
เขาไม่ได้วิ่งแบบในวงจรปิดเนี่ยช้าแบบนี้แขนแกว่งไกวอะไรแบบนี้
ผมท้าเลยให้ไปถามคนในชุมชนได้เลยนะฮะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้วงจรปิด
เงาดำเนี่ยเป็นใครนะครับอาจจะเป็นบุคคลที่สามหรือเปล่า
ยืนยันนะท่าวิ่งของผมเนี่ยไม่ใช่แบบนี้โอ้โหคุณระวีการเกือบจะให้วิ่งให้ดูแล้วนะ
เออแต่มันก็ต้องเทียบเงาไอ้คุณต้องไปวิ่งตอนกลางคืนนะฮะ
แต่เขายืนยันผมเป็นนักวิ่งผมวิ่งเร็วกว่านั้นแน่ถ้าจะวิ่งนะฮะ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเขาหลับอยู่ในขนำนะแต่ผมโดนใส่ร้ายนะครับ
ผมก็ไม่เคยมีรถเป็นของตัวเองครอบครัวเนี่ยไม่ให้ขี่ไปไหนมาไหน
ผมอาศัยการเดินอย่างเดียวเท่านั้นครับ
คนนอนรับอยู่เดินมาถึงเมื่อว่าเออ เอาขี้มาให้ผมเลยนี่เคยมี
เสียงกันจริง แต่ผมไม่ได้
ไม่ถึงกับว่าไปรักลูกก็มาทำลายหรือว่าผมได้เลย

เขาไม่ได้ว่า ก็สั่งปราบเองเขาเห็นแต่เขาก็มีพยานมาเขาเห็นแต่ก็มีพยานพยานคนไหนมังไงเห็นเอาถ้าไม่
ในกองมีมีกี่ภาพอะไรมีมาผมมันตามแรกวันนี้ว่าจะมากอง
มีไหมผมมันไปตามปวีนาก็ลงมาเลยว่าปวีนา
ไปถึงปาวิชาคอปาวินาลงมาเพื่อเอาอะไรอะเอาหลักฐานไอ้นี่อ่าไม่ใช่ผมแน่เวลาวิ่งไปนั้นผมรู้เลย แร่ผมแร่ดีวิ่งผมวิ่งแร่ไม่เวลาผมไม่อืมมันต้องเป็นแก่ช่วยละคนนี่ไม่ใช่ผมวิ่งมานั้นผมไม่สงสัยผมสงสัยผมกลัวตรงนี้กลัวเลยว่าเป็นแพ้รับบาปนี่
โอ้โหเขาชี้แจงเป็นแบบว่า

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าทางการวิ่งลักษณะเงา
หรือว่าแม้แต่จักรยานยนต์ต้องสงสัยที่เขาไม่เคยขี่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราโอ้โหเดินสำรวจทั่วชุมชนเลยฮะ
ลองสำรวจหารถจักรยานยนต์ลักษณะดังกล่าว
ที่เป็นรถต้องสงสัยภายในชุมชนเขาแดงแห่งนี้
พบว่าส่วนใหญ่ชาวบ้านมักจะใช้เนี่ยคุณ
ใช้รถจักรยานยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะทั่วไปครับ

เป็นของวัยรุ่นผู้หญิงสีแดงดำ
ซึ่งมันคนละสีกับคลิปวงจรปิด
คลิปวงจรปิดมันเห็นไกลแต่ก็รู้ว่าเป็นสีอะไรนะฮะ
อกจากนี้ทีมข่าวยังไปสำรวจจุดพบรถจักรยานยนต์

พบว่ามีทางปูนคอนกรีต
ที่รถจักรยานยนต์สามารถวิ่งผ่าน
แล้วก็เรียบถนนมุ่งหน้าชุมชนเขาแดงได้นี่ตรงนี้
และยังมีพื้นที่ติดกับริมชายหาด
ซึ่งเป็นจุดที่พลเมืองดีไปพบเด็กหรือพบน้องสตาร์
เดินออกมาจากริมชายหาดด้วยเนื้อตัวที่เปื้อนเปื้อนโคลนนะฮะ
ตรวจสอบพบว่าระยะทางจากขนำของนายดุสิตมาถึงบริเวณจุดที่พบรถต้องสงสัยจุดนี้เนี่ย มีระยะห่างกว่า สามสิบ กิโลเมตร ขณะที่ชาวบ้านละแวกนี้นะฮะให้ข้อมูลบอกว่าไม่เคยพบเห็นนายดุสิตเนี่ยโอ้โห
มาถึงบริเวณนี้มาก่อนเลยนะครับนี่เส้นทางมันไกลนะคุณนะนี่คุณระวีการก็ชี้ให้ดูนะเส้นทางมันไกลเหมือนกัน ล่าสุดนะครับทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านเขา
ซึ่งอยู่ริมถนนใหญ่ตรงข้ามปากซอย

ระยะทางห่างกันประมาณร้อยเมตรเห็นอะไรบ้างคุณผู้ชมคอยดูนะฮะ
กล้องบันทึกภาพเวลาตีสี่สามสิบเช้ามืดของวันที่แปดนะครับ
เห็นรถจักรยานยนต์สองคันมาจอดข้างเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียน
คันที่หนึ่งและคันที่สองนะฮะสอดคล้องกับข้อมูลของชาวบ้านรายหนึ่ง
คนหนึ่งผอมคนหนึ่งอ้วนรวมสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
และให้อาหารสุนัขอยู่ตรงนี้ และสุนัขของชาวบ้านก็พากันวิ่งเข้าไปกินอาหาร
เมื่อกลับมาสุนัขทุกตัวสลบไปซะอย่างนั้นเลยคุณ
วางยาอะไรหรือเปล่านะฮะแต่จากภาพในกล้องช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะ
พบเห็นเพียงรถจักรยานยนต์สองคันมีท่าทีแปลก
ลักษณะแปลกก็คือไปจอดอยู่ติดกับเสาไฟฟ้าหน้าโรงเรียน
เหมือนมีการจอดคุยกันสักพักก่อนจะวนรถกลับนะฮะแล้วก็ขี่ออกไปด้วยกัน
เท่ากับเด็กเดินตามผู้ชายคนหนึ่งมา
ซึ่งยังไม่ชัดว่าเป็นเด็กหรือว่าเป็นน้องสตาร์อีกหรือไม่
ตำรวจก็ยังต้องทำงานต่อนะคุณนะหาภาพจากกล้องวงจรปิด

ทีมข่าวของเราก็พยายามช่วยเสาะแสวงหาเหมือนกัน